แต่อีกหนึ่งเรื่องค่ะที่น่าตกออกตกใจไม่แพ้กันเลยนะคะ
สำหรับเรื่องของการโคจรมาเจอกันในรายการรายการหนึ่งระหว่าง
นั่นน่ะสิแต่บอกเลยนะคะว่าที่เขาไปในรายการนี้เพราะอะไรเพราะเป็นรายการของคุณต้นอาจ
ซึ่งคุณต้นอาจเนี่ยเขาเป็นแฟนเก่าของแต้วนัทพรจำกันได้ใช่ไหม

แต่พี่ต้นเขาไม่ชอบฉัน เออไม่เป็นไร

ตอนนี้เนี่ยพี่ต้นเขาก็มีรายการใหม่แล้ว
ทำร่วมกับคุณไอซ์นั่นเอง
เป็นเทปแรกแล้วชื่อในตอนนี้ก็คือ
ครั้งแรกเฟอร์บี้ชวนทำกิจกรรมยามดึก
แขกรับเชิญก็คือคุณแมทพิรณีนั่นเองนะจ๊ะ
ก็ชวนกันมาเนี่ยค่ะเล่นกีฬาเอ็กซ์ตรีมกัน

แขกรับเชิญของแขกรับเชิญอีกทีก็คือคุณสงกราน
คือโผล่มาได้ยังไงนี่นางมาโชว์ความฟิตนะคะ
เป็นเทรนเดอร์ให้กับทุกคนได้ปั้นหุ่นให้ฟิตแอนด์เฟิร์ม
เดี๋ยวให้คุณผู้ชมได้ดูภาพบรรยากาศบางช่วงบางตอนกันหน่อยค่ะ
ของแขกรับเชิญพิเศษ เออ สุดยอดเลยตื่นเต้นเลยครับ ดูจากกล้ามพี่เนี่ยผม แขกรับเชิญของแขกรับเชิญของแขกรับเชิญ
ไม่กล้าปีนแล้วกลับไปได้ปะ ช่วยช่วยสอง เฮ้ยหนัก
พี่การบอกว่าอันนี้ใช้

โอ้โหโอ้โหโอ้โห ฟิตเวอร์อะไรเวอร์นะคุณผู้ชมนะ
คือคู่นี้เนี่ยเทปนี้เราไม่ได้เห็นความหวานหรอก
แต่เราจะได้เห็นความ fit and firm แล้วก็ไลฟ์สไตล์ที่มันเฮ้ยมันได้อะ
มันโคจรมาเจอกันแล้วมันใช่เลยอะ ใช่คุณผู้ชมแหม
เห็นกล้ามขนาดนี้คุณผู้ชมบอกเลยว่ามีใจสั่นเหมือนกันนะ